พาไปเที่ยวต่อนะครับไปเที่ยวทะเลนี่แหละครับ

เฮไปเลยค่ะ

เอาล่ะอย่ารอช้ากันเลยไปเที่ยวกันหน่อย
เขาบอกว่าเจอกับทางด้านวานสีน้ำเงิน

ไหว้ขึ้นไหว้ลงอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ฟู้ขึ้นมา นี่นี่เดี๋ยวมีภาพช้าให้ดู เห็นไม่ค่อย
นี่ เห็นไหม ชัดเจน
นี่ขนาดเห็นแค่ไม่เต็มตัวนะยังใหญ่ ขนาดนี้เลย ค่ะ
นี่คือวานสีน้ำเงินกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่นะครับ
ที่บริเวณเกาะห้าและเกาะหก
ของหมู่เกาะซีมิลันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
นี่เราทำภาพนิ่งมาให้คุณผู้ชมดูใกล้เลย
ภาพช้า ฟีดให้ดูเลยนะ อ่า
เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันครับ
เป็นผู้ถ่ายเอาไว้ได้นะครับขณะออกตรวจพื้นที่ค่ะ
ที่พบกับวานสีน้ำเงินไหว้หายไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่เกาะครับ
ซึ่งวานตัวดังกล่าวนะครับเขาคาดว่าจะมีความยาวประมาณสิบห้าเมตร
สิบห้าเมตรมันสักเท่าไหร่คุณชนะ
ถ้ายังไม่เห็นภาพนึกในแนวตั้ง
เทียบกับตึกประมาณ ห้าถึงหก ชั้นนั่นคือความยาวใหญ่ของมัน
ตึกหกชั้นนี่สูงมากนะ ใช่ครับ
มันคือนี่แหละตัวประมาณสิบห้าเมตร ใหญ่อยู่นะครับ ค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะเป็นวานเฉพาะถิ่นเป็นกลุ่มประชากรวานสีน้ำเงินแคระ
นี่แคละแล้วเหรอครับ สิบห้าเมตรนี่คือวานแคระเหรอคะ
ไซมินิเป็นไส้มินิประมาณเครื่องพันห้าร้อยซีซี

ตัวใหญ่ เขาบอกว่าตัวเต็มวัยตัวใหญ่ของมันเลยนะครับ ตัวเต็มวัยเต็มที่
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรประมาณนั้นจะใหญ่ได้อีก
โอ้โห ยี่สิบห้าสามสิบ เมตร ประมาณตึกสิบชั้นได้ไหม?
คิดดูแล้วกันว่ามันจะสักตึกผมว่าเลยสิบชั้น
เท่าคอนโดแบบพวกแบบแปดชั้นเก้าชั้นอย่างนี้เนอะ

ส่วนในทะเลในทะเลไทยนี่แหละครับ
เคยพบวานสีน้ำเงินเพียงสามครั้งโผล่ในฝั่งทะเลอันดามันทั้งหมดนะครับ
ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
ส่วนครั้งต่อมาเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และล่าสุดพบอีกครั้งที่หมู่เกาะซิมิลันนะครับ
การพบกับทางด้านวานสีน้ำเงินเนี่ยถือว่าเป็นการพิสูจน์ว่า
ทะเลของเราทางฝั่งอันดามันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เจ้าหวานสีน้ำเงินเนี่ยนะครับอย่าไปกลัวมันมันไม่ได้กินคน
มันกินกุ้งเคยแล้วก็แพลงต้อนนะครับ
ปัจจุบันปริมาณวานสีน้ำเงินในซีกโลกใต้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว
และยังพบหลักฐานว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้น
ร้อยละสามต่อปีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับสัตว์ที่หายากแบบนี้นะครับดีนะ